มาจนถึงวันนี้นี่ผ่านมาห้าวันแล้วนะคะ

แล้วก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงอาการสาหัสอีกเยอะ
ทีนี้ค่ะวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็มีการทำบุญกัน
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตาย
แล้วเมื่อวานนี้เสียบีเจ้าของผับได้รับการประกันตัวมา
เมื่อตอนสายก็มาร่วมงานทำบุญด้วย
ทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตในวันนี้เลย
การจัดพิธีวันนี้เป็นการจัดพิธี
เป็นบรรยากาศช่วงสายที่ผ่านมาทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตรงลานด้านหน้าร้านเมาเท่นบีนี่แหละ
แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปจากวัดบางเสร่มา
ก็มีพระครูเกษมกิติโสพลท่านเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษ
ท่านเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เก้ารูปประกอบพิธีทางศาสนานะ
ส่วนแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและขออโหสิกรรมต่อเหล่าดวงวิญญาณ
ใช่แล้วสิ่งที่สื่อจับตามองก็จับตาดูเสียบีไง
เสียบีจะมาร่วมงานหรือเปล่าก็มานะคะ

ใช่นายพงศิริปั้นประสงค์มาพร้อมกับคุณเฟิร์นแฟนสาว
แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่สาวของเสียบีนี่ค่ะจุดทูบสิบห้าดอก
จัดเก้าอี้ล้อมวงสิบห้าที่ก็คือเท่าจำนวนของผู้เสียชีวิต
แล้วก็จานชามตามจำนวนนะคะ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณไปสู่สุขติ
ทีนี้วันนี้คุณมีคนที่เป็นนักเที่ยวที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนวันนั้นเนี่ย
คืนวันพฤหัสที่สี่ต่อเนื่องวันศุกร์ที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รอดชีวิตมาได้
นั่นก็คือจ่าตรีธีรชัยเจนกิจทวียิ่งค่ะ
บอกว่าวันนั้นน่ะนะผมวิ่งหนีออกมาจากในตัวร้าน
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงวิ่งตามผมออกมาแต่ผู้ชายคนนั้นเขาโดนไฟคลอกทั้งตัว
สิ่งที่ผมหันไปเห็นแล้วผมทำได้ผมยังเอาน้ำช่วยสาดเขาเลย
ตอนนั้นมันชุลมุนมากนะผมไม่ได้อยู่ช่วยต่อ
แล้วผมมารู้ตอนหลังว่าผู้ชายคนที่ผมช่วยนั่นน่ะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้วผมรู้สึกตลอดเลยนะ
จากเหตุการณ์วันนั้นเหมือนกับมีใครตามผมมา
ผมก็พยายามไปทำบุญนะแต่ไปทำบุญแล้ว

เนี่ยค่ะวันนี้ทางจ่าตรีธีรชัยก็เลยตัดสินใจ
เดี๋ยวลองฟังจาตรีธีรชัยหน่อยค่ะ
เป็นผู้ชายครับไฟไหม้ทั้งตัวเลยครับ

ผมว่าจะตีผมก็ไม่กล้าตีครับ
ผมก็กลัวผมก็ไม่รู้ทำไง
และตั้งแต่วันนั้นผมก็รู้สึกว่า
เหมือนมีคนตามหลังผมตลอดเวลา
ผมก็เลยรู้สึกไม่ดีผมก็ไปทำบุญแล้วครับ
แต่ตอนผมก็ยังแบบรู้สึกไม่ดีครับทุกวันนี้

แต่ผมก็ยังรู้สึกไม่ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจมาวันนี้
สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังในวันเกิดเหตุ
เขาก็หนีออกมาเขาเป็นนักเที่ยวคนหนึ่ง
พอหนีออกมามีคนร้องขอความช่วยเหลือ

เขาก็บอกว่าเขาไม่กล้าช่วยเหมือนกัน

และสุดท้ายมารู้ว่าคนคนนั้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
มันกลายเป็นภาพติดตาเขาเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่มีพิธีทำบุญเสร็จสิ้นแล้ว
เสียบีแล้วก็คุณเฟิร์นมีกาดมากันค่ะ

คุณสิริวัณรักษัตริย์ของเราพยายามจะถามนะ
กาดล้อมกันแล้วก็เอาตัวเสียบีกับคุณเฟิร์นขึ้นรถตู้

เสียบีกับคุณเฟิร์นได้แต่ยกมือไหว้นะไหว้

เสียบีจะเยียวยายังไงครับเสียบี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บีคะไหนๆวันนี้เลื่อนทำบุญแล้วแต่พูดอะไร

คุณสิริวัลพยายามจะถามนะแต่ก็ได้ยินแต่คำว่าขอโทษ
ขอโทษแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณสิริวัลบอกว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นวันนี้
ทางเสียบีกับคุณเฟิร์นเนี่ยจะมีการแถลงเปิดใจที่เมาเท่นบีผับตรงนี้ด้วย
นะครับนักข่าวของเรารายงานว่าหลังใกล้เสร็จพิธีนะฮะ
แล้วก็ยังมีแม่ของเสียบีเดินทางมาร่วมงานตรงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนหลังพระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกไป
นักข่าวพยายามที่จ่อไมค์ถามนะฮะ

ใช่สี่โมงเย็นเดี๋ยวเปิดใจนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยก็ไปถามทนายความก่อนนาย
ทนายอนุชาวงศรีรัฐเนี่ยบอกว่าการเยียวยาเนี่ยนะ
ทีมงานติดต่อไปไปที่ญาติผู้เสียชีวิต
แล้วจะเจรจาเรื่องเงินเยียวยาเกือบทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้ยังเหลืออีกครอบครัวเดียวที่จะไปคุยวันนี้นะ
ยืนยันนะคะว่าเรื่องของการจัดการเงินเยียวยาที่เหมาะสม
ยังไงก็ต้องจัดการให้เหมาะสมเพราะว่าเข้าใจเลย

แล้วก็ต้องหาคนกลางให้มาช่วยเจรจา

ตอนแรกที่มีข่าวออกมาไงว่าให้กับคนตายเนี่ยห้าหมื่น

หลังจากนี้ก็ต้องมาคุยกันต่อไม่ได้จบที่แค่นี้แน่นอน
ประเด็นชดเชย ห้าหมื่น หนึ่งหมื่น
ก็เป็นประเด็นที่ทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยโอ้โห
เอาเรื่องนี้มายื่นร้องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ทนายรณรงค์มาแบบนี้เลยคุณ

เพราะทนายรณรงค์มีเหตุผล สาม ประการ
คาดว่าหน่วยงานในพื้นที่
หรือหน่วยงานใหญ่ระดับประเทศรับผลประโยชน์สอง
แต่เรื่องของเงินทุนไม่น่าจะใช่ของเขา
หุ้นลมน่าจะมีพื้นที่ในสัตหีบไม่รู้เป็นสีไหน
นี่ทนายรณรงค์บอกแบบนี้และข้อสาม
กลัวเรื่องของการตัดตอนเหมือนซานติก้าผับ
แล้วก็เรื่องของการรับผิดชอบแค่ห้าหมื่นหรือหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
จ่ายแค่เศษเงินไม่ใช่เหรอเขาบอกแบบนี้นะ
จริงแล้วความเสียหายน่าจะเป็นร้อยล้านนะฮะ
ฟังเสียงทนายรณรงค์ที่มายื่น

ผมเชื่อว่ามีการเรียกรับประโยชน์จากเจ้าหน้าที่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นทั้งมหาดไทย
หรืออาจจะเป็นของทางตำรวจในพื้นที่

เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะปล่อยให้ทางตำรวจในพื้นที่ทำ
มันก็จะไม่เจอว่ามันมีคนเรียกรับผลประโยชน์
ผมก็ไม่เชื่อว่าทางเจ้าของผับเนี่ยมันจะอายุแค่ยี่สิบเจ็ด

แต่เงินที่เอามาใช้ในการทำทุนไม่น่าจะเป็นเงินของเขา
ปกติการทำร้านอาหารที่เป็นผับแบบนี้เนี่ย
จะมีหุ้นลม หุ้นลมเนี่ยมักจะเป็นคนมีสี
ซึ่งพื้นที่ในสัตหีบเนี่ยไม่รู้จะเป็นสีไหน
นี่ค่ะคุณผู้ชม พูดซะตรงเลย
ก็นี่ไงจะบอกว่าทนายรณรงค์ก็พูดโดนใจอยู่
อันนี้คือสิ่งที่คนก็อยากรู้คำตอบเหมือนกันนะคะ
แต่เมื่อกี้ที่เห็นเหมือนกับทั้งเสียบีทั้งคุณเฟิร์น

มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าอ้าวเดี๋ยวเย็นนี้จะมาแถลงเปิดใจแล้ว
เมื่อกี้จะหนีสื่อทำไมแต่เดี๋ยวรอก่อนค่ะ
เย็นนี้อาจจะมาพร้อมกับทนายอาจจะไปตั้งสติก่อน
จำภาพเมื่อวานได้ไหมล่ะตอนแรกที่คุมตัวจะไปสาร
อันนั้นก็เอาผ้าคุมตัวไม่ยอมไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรเลย
แต่พอได้รับการประกันตัวมาท่าทีก็ผ่อนคลายมากขึ้น

แล้วก็การเปิดพื้นที่ในเย็นนี้นะครับ